เดี๋ยวมาดูหน่อยค่ะมันมีอะไรมันนัวกันอยู่ข้างศาล

ใช่ข้างสารพระภูมิลองดูได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

งูมันถามพี่น่ะอ่านสีหน้าสีตามันออก

แล้วคุณยังเอาเรามาเล่าเป็นข่าวอีกเหรอ

ถ้าเกิดพี่เห็นอะพี่จะเข้าไปแบบ ไป
บ้าไอ้ของแบบนี้อย่าไปยุ่ง

เขาเคยห้ามนะมันโมโหแล้วมันกัด

แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ต้องให้สารตัดสินค่ะ

พลาดไม่ได้เลยคือเลขที่บ้านคุณผู้ชม

เจ้าของบ้านเขาก็มาตอบไว้นะคะ

บางคนเขาก็ตีความตัวเลขเอาไป
โอ้ยครั้งแรกที่เห็นกับตาตัวเอง

เป็นงูสิงหางลายนะคะคุณผู้ชม

อย่าล้อเล่นกับอารมณ์ทางเพจ

เป็นงานเทศกาลไก่เบตง

นี่คุณผู้ชมงูสองตัวนี้ครับ

แต่ไม่ได้มากินไก่นะมามาพลอดรักกันนะ

รัดผสมพันธุ์กันอยู่บนลานย่า

ล่มปากอ่าวอันนี้เป็นอ่า

กันก่อนกันประชาชนออกห่างก่อน

จับแยกกันโหพี่ไป แยก ทำไม โอ้ โ ห

ไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่มาอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็
จับงูทั้งสองตัวผัวเมียได้สำเร็จ

แต่ดูนะดอมพอเอามาวัดความยาวนะ

หนักตั้งแบบเจ็ดโลแปดโลค่ะ

แล้วเดี๋ยวไปปล่อยตามธรรมชาติต่อไป
แต่ก็ไม่ได้ระบุความสัมพันธ์ของงูทั้งสองตัวนี้นะ

ตั้งแต่ไอ้สองตัวเมื่อกี้แล้วบอกคุณดอม

เป็นจอมปลวกแปลก

พื้นที่ตำบลย่านเรียอำเภอกบินบุรี
ทรงก็ไม่ต้องคงไม่ต้องบอกกันว่าเหมือนอะไร

ตอนผมออกมากรีดยาง

ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นจอมปลวกนำโชค
มาส่องหาเลขเด็ดหวังจะไปเสี่ยงดวงกันในงวดหนึ่งกันยายนนี้ครับ

เอาตลับเมตรมาวัดเลยครับ
ความสูงของจอมปลวกนี้
ความสูง ยี่สิบ นิ้ว หรือเทียบเท่า ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร
นิ้วหรือเทียบเท่าห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรย้ำให้อีกรอบหนึ่ง
ส่วนใครจะวิเคราะห์แนวทางเสี่ยงโชคอย่างไรฟังชาวบ้านเลยฮะ สองเจ็ดห้า

สองเจ็ดห้า อืมสองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้า

คุณผู้ชมครับไปที่กำแพงเพชรครับชาวบ้านนะครับ
จำนวนมากเขาไปทำพิธีกัน
ทำพิธีขอโชคจากรูปปั้นผู้หญิงโคนต้นโพ

อายุกว่าร้อยปีนะที่วัดเจริญศุกร์ครับ
คือเขาบอกมีคนได้มีคนลงมาแล้วหลายงวดไงเลยไปกัน

คลองลานกำแพงเพชรครับช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

รวมตัวกันไปขอโชคขอลาบครับ
จากรูปปั้นผู้หญิงสวมชุดเป็นชุดไทยนะนะครับเปลือยไหล่สวมมงกุฎ
ลำตัวเนี่ยถูกโอบรัดด้วยรากของต้นโพอยู่ตรงนี้นะครับ
ต้นโพเนี่ยเฉพาะอายุนะครับกว่าร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเจ้าอาวาสได้ตั้งชื่อรูปปั้นผู้หญิงชื่อว่าแม่นางโพรัฐ
นะครับรัดก็คือนะครับกอดรัดน่ะนะซึ่งเชื่อว่า
สิงสถิตอยู่ในต้นโพแล้วให้โชคมาแล้วหลายงวดงวดนี้นะครับ
มีการจุดทูปมงคลเสียงทายขอเลขกันและจุดประทะประทัดพันนัดเฉลิมฉลองกันด้วย
คุณผู้ชมต้องเพ่งกันเองนะเพ่งกันเองเขาบอกว่า
ดูเลขก้านทูบสิเลขก้านทูบแต่ดูชัดหน่อยป่ะส่วนเลขปลายประทัดเนี่ยเขาบอกว่าชัดเลย
การทูบก็ไม่ค่อยชัดนะ เออไอ้ไอ้สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเลขเลขตัวล่างสุดอะไร
อ่านี่นี่นี่นี่นี่นะครับนี่คือปลายประทัดครับ ครับ
เอาอีกหน่อยไหมล่ะสักสามตัวค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวหามาให้จากรูตรงนี้พญาบึ้ง อ๋ออีกแล้วโอ้นานนะสิ
แต่เดี๋ยวจัดการให้แป๊บเดียวในหนึ่งนาทีค่ะคุณผู้ชม
นี่เลยหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธาที่อ่างทองเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์ดอกไม้ถูกเทียนมาหมดแล้วนะ
ครับ แล้วนี่ค่ะเดี๋ยวต้องดูหน่อยซิเอ๊ะงวดนี้มันจะมีเลขอะไรบ้าง
เขาก็เอาเลขม้วนม้วนไว้แล้วก็ใส่ไปในรูหลังจากนั้นเฝ้ารอกันเกือบวันนะคะ
เช้าจะหลดค่ำมาแล้วมาแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบเลย
พี่ดอมไม่ต้องรอนาน เลขที่ได้นั่นก็คือสองแปดสี่แบบนี้ล่ะค่ะครับ ครับ